วันนี้เราจะว่ากันที่เรื่องของการรับสินบน

เนื่องจากเมื่อวานนี้มีการนำกำลังบุก
ไปจับโต๊ะพนันฟุตบอลย่านพระขนง

สะท้อนไปถึงเรื่องของการรับสินบน
แล้วก็ย้อนกลับมาที่เรื่องของการปฏิรูปวงการตำรวจ

ติดตามพร้อมกันกับคุณสุภาพคลี่ขจายครับ
ครับขอบคุณครับคุณกอล์ฟคุณดาวครับ

แต่ว่าเรื่องเหล่านี้ครับ
ที่เป็นหนึ่งในหลายเรื่อง
มไทยลุกขึ้นมาเรียกร้องว่า
ได้เวลาที่ต้องปฏิรูปตำรวจแล้ว
สปทสปช รัฐบาลคสชก็พูดในทำนองเดียวกันว่า
ได้เวลาต้องปฏิรูปตำรวจแล้ว

ให้ดำเนินการกัดการกับปฏิรูปตำรวจ
เรื่องที่เป็นข่าวไปเมื่อ
เบรกที่ผ่านมานี่แหละเมื่อคืนนี้

ที่บ่อนหรือโต๊ะบอลแห่งเนี้ย

ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจคนนั้นคนนี้

แต่ว่าในรายละเอียดเนี่ยมีเยอะเลยครับ
ว่าในแต่ละเดือนเนี่ย

โต๊ะบอลแห่งนี้ถึงจะเปิดได้
ที่บอกว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหญ่
แต่ว่ามันเป็นเรื่องที่สะสมตกค้างอยู่ในความรู้สึกคน
ว่าอะไรที่ผิดกฎหมายและดำรงคงอยู่ได้นั้นเนี่ย
เพราะมีตำรวจเข้าไปคุ้มครอง ไปเกี่ยวข้อง
กฎหมายเขาห้ามเปิดบ่อน

เรียกรับสวยเรียกรับผลประโยชน์
กฎหมายเขาห้ามคุ้มครองเอาของเถื่อนเข้ามา
เพราะว่าประเทศชาติจะเสียรายได้จากภาษี
ตำรวจก็ไปเกี่ยวข้องไปคุ้มครองกับเรื่องภาษี
กฎหมายเขาห้ามเรื่องค้าประเวณีเพราะว่าผิดกฎหมาย
ตำรวจก็ไปคุ้มครองสถานบริการ ที่ค้าประเวณี
แล้วก็เรียกรับผลประโยชน์
เอาเป็นว่าทุกเรื่องที่กฎหมายห้าม
ที่ทำกันอยู่ได้เนี่ย ก็เพราะมีตำรวจส่วนหนึ่ง
ไปเรียกรับผลประโยชน์ทั้งนั้น
เรื่องโต๊ะบอลเนี่ยที่บอกว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่

ปัญหาเนี่ย ตั้งแต่ เขาเหอฟุตบอลลีกอะไรกันจากต่างประเทศเนี่ย
มีเยาวชนคนไทยเยอะเลยครับ

ไม่จบ เพราะว่า ไปติดการพนันบอล
เล่นไปเล่นมาเสียเงินมาก
เรียนหนังสือไม่ไหวหนีตะเลิศเปิดเปลือง
เด็กที่ติดพนันแบบนี้ เสียหายหมด

แล้วมันจะส่งผลถึงการพัฒนาบุคลากรพัฒนาบุคคลของชาติ

ถ้าเด็กบ้านเราติดยาติดบ่อนติดการพนัน
คนที่ไม่อยู่ในวัยเรียนในวัยทำงาน
ใครพลัดหลงไปติดบอล เล่นพนันบอล
ครอบครัวก็เดือดร้อน เสียหาย
สังคมเสียหาย ลูก ก็มีปัญหา
ครอบครัวแตกแยกทั้งนั้นนะครับ
ฉะนั้น ต้นเหตุมันอยู่ตรงไหนล่ะ
อยู่ตรงที่ว่า ทำไมคุณไม่ใช้กฎหมายปราบปราม
เรื่องราวนี้ให้มันเด็ดขาด
ไม่รู้เหรอครับว่าบ่อนการพนันอยู่ที่ไหน
นักเล่นเขายังรู้กันทั้งบ้านทั้งเมือง
ทำไมตำรวจท้องที่จะไม่รู้
โต๊ะบอลเนี่ย ที่อยู่ที่ไหนที่ไหนเนี่ย
คนไปแทงเขายังรู้เลย ทำไมตำรวจจะไม่รู้
แล้วตับโต๊ะบอลที่เปิดได้เนี่ย ทั้งนั้นน่ะ
ตำรวจไปคุ้มครองให้เปิดได้

แล้วทุกครั้ง เวลาจับได้
เวลาทหารไปจับได้หน่วยอื่นไปจับได้

ผลที่ตามมาคือตั้งคณะกรรมการสอบสวน

ผลการสอบสวนออกมาเป็นยังไง
คนก็คิดกันว่าก็ช่วยกันสิครับ

เอาโพยมาว่าส่งคนนั้นคนนี้แต่ละรายชื่อ
พอสอบไปสอบมา เรื่องเงียบ
พอไปคุยไปถามเขาจริงก็ได้ความว่าอ๋อ
ไอ้รายชื่อที่ว่าส่ง ตำรวจคนนั้นคนนี้เนี่ย

ไอ้เจ้าหน้าที่ฝ่ายการเงินของของบ่อนนั่นแหละ
อยากได้เงินเอาไว้เอง
ก็เลยทำบัญชีปลอมขึ้นมา
ว่าส่งสวยให้ตำรวจคนนั้นคนนี้
สรุปคือตำรวจไม่ผิด
ไอ้เจ้าหน้าที่คนนั้นก็ รับผิดชอบไปว่า
เป็นคนทำรายชื่อสวยปลอมขึ้นมา
นี่ ยังลงเอยด้วยลักษณะตบตากันถึงขนาดนี้

จึงไม่มีใครเข็ดใครหลาบไง

ก็เพราะว่าที่เขาไปส่งสวยเก็บได้ก็ส่งต่อกันเป็นทอดนี่
ส่งต่อสารวัตรสารวัตรส่งต่อภูมิกับ

แล้วพอนานเข้าพอเกิดการอมกันขึ้น

บ่อนเขาถึงต้องส่งของเขาเองเป็นรายคน
แต่ก่อนโรงพักเนี่ยมาเก็บคนเดียวแล้วไปแบ่งกัน

แล้วเขากลัวว่าเดี๋ยวมาเก็บซ้ำซ้อน
เขาก็ต้องลงชื่อ ว่า
จ่ายใครบ้างจ่ายใครบ้าง จ่ายใครบ้าง
แล้วพอผลสอบออกมาแล้วก็พยายามจะบิดพลิ้ว

อย่างนี้แหละครับคนเขาจึงบอกว่า
ปฏิรูปตำรวจกันเสียทีเถอะ ปล่อยให้โจ
ปลักอยู่กับ สิ่งปฏิกูลเหล่านี้ต่อไปได้ยังไง
นี่ คดีนาตาลี จำได้ไหมล่ะครับ
ไอ้ที่บอกว่ามีรายชื่อออกมาส่งใครส่งใครส่งใคร

มีการแถลงออกไหมว่า รายชื่อที่ว่านั้นเนี่ย
คนที่รับเงินตอนนี้ถูกย้ายไปอยู่ที่ไหนบ้าง

ลงโทษกันพอเป็นพิธีเดี๋ยวเดียวก็กลับมาใหม่

จึงเป็นเรื่องที่บอกว่า ถึงเวลาแล้ว

เพื่ออย่าให้เกิดลักษณะอย่างนี้
ประชาชนเขาเขาเอือมละอา
โดยเฉพาะโต๊ะบอลเนี่ย
โต๊ะการพนันบ่อนการพนันเนี่ย

เขามีเงินเขามีสติกว่าเยาวชน
แต่เยาวชนที่ไปแทงบอลเนี่ย

พอตอนได้ทีแรกก็หอมหวนยิ่งแทงหนักเข้ามาอีก

เป็นหนี้พนันบอลเป็นแสนแสน

ในที่สุดเรียนหนังสือไม่ได้

ปล่อยให้โต๊ะบอลเหล่านี้มันอยู่ได้
เพื่อแลกกับเศษเงินเล็กน้อย

ว่าเรื่องแบบนี้เนี่ย

เขาไม่อยากเห็นตำรวจเข้าไปเกี่ยวข้องคุ้มครอง
แล้วให้สิ่งผิดกฎหมายดำรงคงอยู่ได้

มีฉะนั้นประชาชนเขาจะถึงจุดว่า ทำไม่ไหว
และนี่ก็กำลังจับตาดูอยู่ว่า
กฎกตรใหม่ ที่จะมีการโยกย้ายแต่งตั้งเนี่ย
เพื่อตัดปัญหาไม่ให้มีการวิ่งเต้นซื้อขายตำแหน่งไปถอนทุนกันเนี่ย
กว่าเปอร์เซ็นต์จะให้มาจากผู้อาวุโส
นอกนั้นก็มาจากความเหมาะสม

คนที่มาจากผู้อาวุโสไม่ต้องวิ่งเต้น
จนป่านนี้ปรากฏว่าที่จะประชุมกันมรืนนี้

เห็นท่าจะประชุมกันไม่ได้

ปลายเดือนกันยาสิ้นปีงบประมาณพอดี
อันนี้ก็แปลว่ายังมีปัญหาอีกเยอะ
ที่พลตำรวจเอกพงศพัฒน์มาบอกว่า
กฎกตรใหม่ประกาศออกมาคราวนี้โยกย้ายแต่งตั้ง
จะไม่มีการซื้อขายตำแหน่ง

เขาเชื่อว่าตำรวจยังปฏิรูปตัวเองไม่ได้
แล้วสปท จะทำยังไงรัฐธรรมนูญเขียนไว้แล้วแต่รัฐธรรมนูญ
เป็นกฎหมายแม่บท จะมาบังคับกับเรื่องเล็กน้อยเหล่านี้ไม่
ได้มันจะต้องมีกฎหมายลูกรองรับ อ้าวก็อยากจะดูว่ากฎหมายลูกที่
ออกมารองรับเนี่ยสปทจะล่างยังไง จะต้องทำกฎหมายไว้ให้
ชัดหนึ่งปีที่เหลือก่อนพวกคุณพ้นหน้าที่ไปเนี่ย ถ้าไม่ทำอะไร
ไว้ให้ชัดเจนไม่ออกกฎหมายมา ปฏิรูปตำรวจไม่ได้ ทุกอย่างก็
จะวนมาเหมือนเดิม แล้ววันหนึ่งสังคมไทยจะบอกว่า
เราไม่ยอมรับการทำหน้าที่ของตำรวจ เพราะ ตำรวจตั้งอยู่
บนความไม่สุจริต เรื่องนี้มันจะไปกันใหญ่ครับคุณกอล์ฟคุณดาวครับ
ตอนนี้ดูเหมือนว่าตำรวจต้องเร่งสร้างความศรัทธากลับมาให้เร็วที่สุด
เพราะว่าประชาชนเริ่มจะไม่ไหวกับสิ่งที่เกิดขึ้นมามากมายเหมือนกันนะฮะ

ต้องใช้ยาแรงไหมครับต้องใช้มสี่สิบสี่ดีไหมครับ
ที่จริงเนี่ย ถ้าจะปฏิรูปกันจริงๆเนี่ยมันทำได้แล้ว ครับ
เพียงแต่ว่ามันยังรูปหน้าปาดจมูกกันอยู่เท่านั้นแหละ
ต้องจริงจัง ต้องจริงจังครับ
ครับขอบคุณคุณสุภาพด้วยนะครับทุกอย่างต้อง